มาที่เรื่องนี้กันบ้างเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับจอมปลวกใหญ่
หรือบางทีมีรูปร่างแปลกก็ศรัทธากันนะเนาะไปกราบไหว้บูชา
งั้นไปดูที่นี่เขาบอกว่ารูปร่างแปลกจนต้องแห่กันไปกราบไหว้เลยครับ
จอมปลวกตามความเชื่อโบราณนั้นกล่าวไว้ว่าเป็นธรรมชาติสรรสร้างที่เชื่อว่า
ยิ่งแปลกเท่าไหร่ยิ่งให้โชคมากเท่านั้น
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับจอมปลวกรูปร่างแปลก
จอมปลวกรูปร่างแปลกที่ว่ามีรูปร่างแบบไหนไปดูกันเลยครับ
ไปกันที่จอมปลวกแปลกรังแรกกับจอมปลวกรูปร่างแปลกคล้ายหัวคน
ที่จังหวัดอุดรธานี
กลายเป็นที่ฮือฮากันยกใหญ่เมื่อชาวบ้านในตำบลหมากย่า
อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี
ได้พบกับจอมปลวกประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับหัวของคน
ปรากฏอยู่ในเขตพื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรม
ถ้ำงูสวง ซึ่งส
ฐานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นแม่ย่างูสวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างเคารพนับถือ
โดยชาวบ้านเล่าว่าครั้งหนึ่งมีชาวบ้านในอำเภอหนองวัวซอ
เคยมาขอโชคกับแม่ย่างูสวงและถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
มูลค่าสิบสองล้านบาทมาแล้วชาวบ้านจึงเชื่อว่า
จอมปลวกที่มีรูปร่างแปลกแบบนี้ก็น่าจะมาให้โชคเช่นกัน
เพราะปรากฏไม่ไกลจากรูปปั้นแม่ย่า
ชาวบ้านจึงรวมตัวไปกราบไหว้เพื่อหวังจะได้รับโชคลาภ
จากจอมปลวกคล้ายหัวคนรังนี้นั่นเอง
ไปต่อกันอีกหนึ่งจอมปลวกแปลกที่มีรูปร่างคล้ายกับพระพุทธรูป
ที่ปรากฏขึ้นในบ้านหลังหนึ่งจะมีความคล้ายพระพุทธรูปขนาดไหน

ล่างสองตัว ศูนย์ ศูนย์แปด แล้วข้างล่างแล้วข้างล่างสุดหนึ่งตัวเดียว
ส่องดู เห็นเลขตัวไหนบอกด้วยนะคะ
เห็นแปดสามสามตรงหัวครับ
เรียกได้ว่านอกจากจะมีความคล้ายคลึงกับพระพุทธรูปแล้วนั้น
ยังมีการปรากฏของเด็ดขึ้นมาให้ตีความกันอีกด้วย
ซึ่งจอมปลวกนี้ปรากฏขึ้นในบ้านของผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง

คลิปจอมปลวกที่มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูป
โดยเจ้าของคลิปบรรยายว่า
จอมปลวกหลังนี้มีความคล้ายกับพระแก้วมรกฏอย่างมาก
จึงตัดสินใจเก็บไว้บูชาก่อน
เพราะลูกชายของตนดันเห็นตัวเลขปรากฏขึ้นที่จอมปลวกหลังนี้
ตนจึงเชื่อว่าจอมปลวกหลังนี้น่าจะมาให้โชค
จึงจะลองนำของเด็ดที่ได้ไปเสี่ยงโชคดู
หากได้รับโชคสมปรารถนา
ก็จะเก็บจอมปลวกรังนี้ไว้บูชา
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของจอมปลวกแปลกที่ปรากฏขึ้น
มาพร้อมกับความเชื่อเรื่องโชคลาภของชาวบ้าน
ที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม

ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ